เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของข่าวสารในวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับ
กับการที่ บี จี ปฐุมมีโอกาสจะคว้าแชมป์ไทยลีกเร็วที่สุดตลอดกาลนะครับ
หลังจากพวกเขานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
บีจีเนี่ยก็จ่อทำสถิติคว้าแชมป์เร็วสุดหลังจากที่บุกชนะสมุทรปราการซิตี้ไป หก
ทำให้มีคะแนนนำห่างบุรีรัมยูไนเต็ดรองจากฝูงสิบเก้าแต้มครับ
แล้วก็เหลือการแข่งขันอีกเจ็ดนัด

หากว่าบีจีเอาชนะสุโขทัยได้สำเร็จจะการันตีการคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกของสโมสรทันที
แล้วก็จะถือเป็นการการันตีคว้าแชมป์ไทยลีกก่อนจบฤดูกาลที่เร็วสุดในประวัติศาสตร์
ด้วยการเหลือเกมอีกหกนัดนะครับ
สำหรับสถิติการคว้าแชมป์ไทยลีกเร็วที่สุด
ผลปรากฏว่าทีมจากไทยลีกหนึ่ง เจ็ดทีมไทยลีกสามนะครับ
อีกหนึ่งทีมก็ไปลุ้นกันนะครับแข่งขันรอบแปดทีมเนี่ยเตะแบบนัดเดียวจบวันที่สามเมษายน
รอบรอง เจ็ด เมษายนแล้วก็รอบชิง สิบเอ็ด เมษายน

ตอนนั้นถือว่าฟาดฟันกันสนุกแน่นอน